ยังไม่ทันเข้าข่าวนี้เลยคุณผู้ชมอ่านคอมเมนต์ดูโอ้โหเดือดพอสมควร
ใช่ไหมไม่รู้ว่ามีแฟนข่าวเป็นคนแปดริ้วด้วยหรือเปล่า
โอ้โห เพราะว่ากลุ่มสาวประเภทสองครับ กลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหเขาไปที่ ครับ
วัดหลวงพ่อโสธรนะทางข้างหลังพี่เบิร์ตเนี่ยไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์
แล้วแต่งกายแบบนั้นมาแสดงความเห็นกันหน่อยเหมาะสมไหม
ไม่เหมาะสมไหมเห็นคอนเทนต์นี้แล้วรู้สึกอย่างไร
เพราะเพจท็อปเรารักแปดริ้ว โพสต์ภาพนี้ครับ แต่งกายแบบนี้ ครับ โอ้โห
มาถ่ายทำคอนเทนต์มอเตอร์ไซค์ด้านหน้าพระอุโบสถเลยนะ
วัดหลวงพ่อโสธรวรารามวรวิหารวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองฉะเชิงเทรา
เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะสิถึงความไม่เหมาะสม
บางคนบอกไม่รู้จักการะเทศะ มีคนไปแจ้งความดำเนินคดี
เลยคุณผู้ชมฮะกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ แอดมินเพจท็อปเรารักแปดริ้ว
ชื่อคุณนัทธริสในฐานะตัวแทนของชาวแปดริ้ว
ไปแจ้งความครับกับตำรวจสภเมืองฉะเชิงเซา
ให้ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่แต่งตัวไม่เหมาะสม
เป็นการเหยียบย่ำศรัทธาของชาวพุทธและคนแปดริ้วครับ
คุณณัฐริศบอกว่าเมื่อวานนี้
นักท่องเที่ยวมาไหว้หลวงพ่อโสธรก็แตกตื่นกันนะดิ
เออจู่ๆด้วยความศรัทธาจะมาไหว้กัน
มาเจอกลุ่มนี้แต่งกายแบบนี้มาโปรโมทรถมอเตอร์ไซค์ค่ายหนึ่ง
คุณนัทธริสบอกว่าบางคนนี่ถึงขั้นหน้าอกมันแลบออกมาเลย

คุณนัทธริศบอกว่าเข้าใจนะว่าเป็นเป็นเสรีภาพในการแสดงออก
เป็นเสรีภาพในการแต่งตัวและนี่คือเรา ทำกราฟิกมาให้ดูว่า ครับ อ่า

มีเครื่องหัวเป็นอะไรเนี่ยพี่ เป็นมงกุฎเลยเหรอ เป็นมงกุฎเป็นมงกุฎ
ใช่แล้วดูการแต่งตัวสามคนสิ
คือคนที่อยู่เราเห็นชัดสุดคือเอาจริงเห็นแก้มก้นชุดบอดี้สูตรเนี่ย
แล้วก็มีชุดตะข่ายอีกคนนึงใส่ชุดราตี
ทรงผมก็อย่างที่บอกเป็นหางม้าเป็นสีบอลทองเป็นแบบปลายตรง
แบบนี้ คือถ้าแต่งตัวลักษณะนี้ไปพื้นที่บางประเภทไม่มีใครว่า
แต่นี่คือวัดหลวงพ่อโสธรที่คนแปดริ้วเขาเคารพนับถือกัน
แม้กระทั่งคนนอกพื้นที่เขาก็ยังมาไหว้กันเลยคุณผู้ชมฮะ
คุณนัทธริศก็บอกอีกว่าจริงอยู่ที่ตรงนั้นมันเป็นที่สาธารณะ
จะแต่งตัวยังไงก็ได้ถ้าไม่ให้เห็นอวัยวะเพศ
แต่มันควรจะมีขอบเขตมากกว่า และที่สำคัญ
ชาวแปดริ้วเขารับไม่ได้ไม่สบายใจ
เนื่องจากองค์หลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวแปดริ้ว
โดยเฉพาะเพิ่งจะผ่านงานนามัศกาลหลวงพ่อโสธรมาไม่กี่วันเอง
อืม แล้วมีคนมาทำแบบนี้ ทำให้กลางดึกที่ผ่านมาครับ
กลุ่มวัยรุ่นที่เขาแต่งตัวแบบนี้เขามาอัดคลิปชี้แจงและขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า
พวกเธอเพิ่งอายุสิบแปดปี มาจากกรุงเทพมาทำ คอนเทนต์ค่ะ อืม
ถ่ายคลิปตามสถานที่ต่างก่อนจะเดินทางเข้าตัวเมือง
ก็ผ่านวัดหลวงพ่อโสธรเห็นปุ๊บจอดเลยจอดเลยลงมาถ่ายรูปกัน
ระหว่างนั้นมีเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยมาไล่ไล่ไล่ออกจากพื้นที่ไป
เขาก็รีบออกจากพื้นที่ทันทีนะอย่างไรก็ตามพวกเธออยากกราบขอโทษชาวแปดริ้ว
และอยากให้สังคมยกโทษให้ด้วย บทเรียนครั้งนี้เธอจะจำไว้เลย
พวกเธอจะจำไว้เลยจะไม่ทำอีกแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปขอเข้ามา
หลวงพ่อโสธรที่วัดเลยครับ
ข้อความที่อ่านได้จาก YouTube Live อืมเอาเอาข้อความนี้อ่านได้
เอาสนุกไม่สนใจสังคมเลยนะฮะส่วน ทางไลฟ์เฟซบุ๊ก
เฮียสายฟ้าแฟนประจำของเราในวันนี้วันนี้ส่งข้อความอ่านได้
ปล่อยให้เข้าไปได้ไง อ่านอกนั้นข้อความอ่านไม่ได้เลยครับ ค่ะ
พี่เบิร์ตแต่เอาจริงนะเวลาที่มันมีเรื่องราวแบบนี้
คือเราต้องบอกเลยว่ากลุ่มสาวสองที่น่ารักมีเยอะมากจริง
แล้วเพราะอะไรรู้ไหมคือเขาบอกว่ากลุ่มสาวสองเนี่ยนะ
เขาก็จะมาคอมเมนต์กันบอกว่าดูสิพวกเราน่ะพยายามเรียกร้องให้สังคมยอมรับแทบตาย
แต่จะมีคนบางกลุ่มบางส่วนที่เป็นแบบเนี้ยแล้วมันทำให้คนอื่นเนี่ย
มองภาพรวมของพวกเราสาวสองเนี่ยมันติดลบไปซะหมดเลย
แล้วคือการแต่งตัวแบบนี้ถ้าไปที่อื่นนะ
ในสถานที่ที่เหมาะสมกับการแต่งกายแบบนี้คนก็จะมองเฮ้ยสวย
นี่แหละคือเสรีภาพความสวยงามในการแต่งกายแต่ก็อาจจะต้องดูสถานที่หน่อย
เพราะว่าคนแปดริ้วเขาเคารพนับถือกันอยู่แต่ส่วนทางคดีครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจก็รับแจ้งความนะแล้วก็จะออกหมายเรียกบุคคลในภาพ
ก็คือกลุ่มคนนั้นมาสอบสวน
และจะพิจารณาว่าเข้าข่ายแต่งตัวอนาจารย์หรือไม่อย่างไรนะครับครับค่ะ